ดูการเมืองไทยในช่วงการเลือกตั้งกันหน่อยกันแล้วกัน ค่ะ

คือยังมีเวลาสมัครทั้งสองระบบแล้วก็ส่งรายชื่อแคนดิเดตนายกของแต่ละพรรคถึงวันศุกร์นี้ เจ็ด เมษายน ดูความเคลื่อนไหวนะฮะท่านผู้ชมครับเอาทางนี้ก่อนแล้วกันนะฮะทางรวมไทยสร้างชาตินะครับวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งก็ ยังทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีอยู่นะฮะ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมใช่ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ด้วยวันนี้ไป
เป็นประธานพิธีวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงกลาโหมครบหนึ่งร้อยสามสิบหกปี นำสักการะเจ้าพ่อหอกลองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ระหว่างปักทูบบวงสวงลงบนเครื่องเส้นไหว้
เกิดอะไรขึ้นคะ อาจจะเป็นจังหวะไม่ถนัดมือขวาท่านยังเจ็บอยู่ใช่ไหม
คือมีสะดุ้งเล็กน้อยไปถูกปลายทูบที่ร้อนนะฮะ
เนี่ยมันไปโดนทูบอันที่ปักไว้ก่อนหน้านี้
มือก็ยังเนี่ยฮะใช้ผ้าพันแผล ตอนที่บาดเจ็บจากตอนที่ดาบหล่นใส่มืออยู่ใช่ไหม
หลังเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ พลเอกประยุทธ์ก็
วักมือเรียกผู้สื่อข่าวมานี่ฮะให้สัมภาษณ์พูดคุยกัน
พร้อมกับฝากบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก
ไร้รักไร้ผลบอกให้ไปลองเปิดฟังกันนะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าจะมีสัญญาณถึงความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
ถึงบอกให้ไปฟังตรงนี้ หรือมีอะไรจากพรรคขั้วตรงข้ามหรือเปล่า
พลเอกประยุทธ์บอกไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวหรือไม่ก็ให้ไปคิดกันเองก็แล้วกัน
นี่ฮะหลังจากนั้นก็ไปร่วมงานวันผู้สูงอายุแห่งชาตินะครับ
บิ๊กตู่ก็ชี้แจงว่าไม่ได้ต้องการสื่อสารอะไรแค่เห็นว่าเป็นความหมายที่ดี
ถ้าไม่มีคนใช้แต่ปากสร้างความขัดแย้ง บ้านเมืองคงไม่ขัดแย้ง
คนในชาติต้องร่วมมือกันไม่ได้หวังผลอย่างอื่นแล้วมันเสียหายอะไรไหมล่ะเพลงนี้มีแต่ใช้ปากอะไรกันหน่อยใช่ไหมเราก็ไม่ไปต่อสู้อะไรกับใครอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันจะทำให้เหตุการณ์บานปลายไปหรือเปล่าที่เราไม่รู้ถ้าไม่มีคนคิดจะทำอะไรที่มันไม่ดี มันก็คงเรียบร้อยนะเขาทำเพื่อหวังอะไรล่ะ
พักเพื่อไทยนะครับหลังจากที่คาดเดากันมาหลายวัน
วันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าผิดความคาดหมายเท่าไหร่นักอยู่แล้วนะฮะ

กิจกรรมคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคน

เปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคสามคนนะฮะ

แน่นอนว่ามีคุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์
มีคุณเศรษฐาทวีสินและอีกหนึ่งคน
คือคุณชัยเกษมนิติสิรินะฮะ
คุณใจเกษมนี่ปัจจุบันอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้ว เป็น ค่ะ

เคยเป็นอายการสูงสุดนะครับ

ตอนนี้ก็ลาออกหมดแล้วนะครับ
มาเป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยสามคน
ล้วนแต่มีความสามารถแตกต่างกัน
แต่ทำงานกันเป็นทีมมีจุดแข็งอย่าง
เช่นคุณใจเกษมเป็นนักวิชาการนักกฎหมาย

เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของพักอยู่กับพักมานาน
คำถามที่ว่าถ้าไปถึงเวลาต้องเสนอชื่อโหวตนายกในรัฐสภาเนี่ย
จะเสนอชื่อใคร โดยเฉพาะถ้าเพื่อไทยได้เป็นอันดับหนึ่ง
สสมากที่สุดรวมเสียงได้เสนอชื่อ
แคนดิเดตของพักขึ้นเป็นนายก สามคนนี้เสนอชื่อใครอะ
คุณแพทองทาน คุณเศรษฐา
คุณแพทองทานบอกเอาไว้เดี๋ยวหลังสิบสี่พฤษภาคมค่อยว่ากัน
หลังผลเลือกตั้งออกค่อยว่ากัน
ในเวทีปราศัยวันนี้ในกิจกรรมของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะฮะ
คุณเศรษฐาวันนี้ประกาศเลยนะครับ
บอกพร้อมเป็นผู้นำประเทศคนต่อไป

จะทำให้ชีวิตของประชาชนดีขึ้น ก่อนหน้านี้จำได้ไหม
พรรคเพื่อไทยเคยประกาศนโยบายเรื่องเศรษฐกิจหลายข้อ ใช่ค่ะ
หนึ่งในนั้นเรื่องกระเป๋าเงินดิจิทัล ค่ะ
บอกจะเติมเงินเข้าไปในกระเป๋าประชาชนไปใช้จ่ายในร้านค้าชุมชน
หนึ่งหมื่นเลยเหรอ ค่ะ วันนั้นบอกเดี๋ยวยังไม่บอกตัวเลข
วันนี้บอกแล้ว หนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นบาท
นี่กระเป๋าเงินดิจิทัลนะฮะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่
ส่วนคุณแพทองทานบอกเห็นด้วย
วันนี้ที่พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์
ยกบทกวีพระราชนิพลเกี่ยวกับเรื่อง

บอกว่าประเทศต้องมีความสามัคคีถึงจะไปต่อได้
คุณแพทองทานบอกเลยว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย

มันน่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้คะแนนเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
ถ้ามีความชัดเจนใครเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
สำหรับเราเองนั้นเราถึงบอกนะคะว่า

แต่ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ไหนก็ทำงานร่วมกันอยู่ดี
ถูกต้องนะคะประเทศชาติต้องมีความสามัคคีกัน

เมื่อประชาชนเลือกมาแล้วก็ไม่ควรทำรัฐประหารค่ะ

เขาจะชูใครเดี๋ยวรอดูหลังสิบสี่นะคะ
ส่วนวันนี้นะคะก็มีพักการเมืองแจ้งรายชื่อบุคคล
ที่เสนอเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีต่อกกต.

คือเพื่อไทยนะคะก็เสนอสามคน
คุณอุ้งอิ๊งคุณเศรษฐาแล้วก็คุณชัยเกษม
คือเปิดตัวเสร็จก็ไปยื่นใบสมัครเรียบร้อย
ใช่ค่ะ พรรคชาติพัฒนากล้าก็เสนอ สาม คนเหมือนกันนะคะ

คนที่สามคือคุณเทวันลิปตะพันลบนะคะ
นี่คือแคนดิเดตสามคนของชาติพัฒนากล้า
ประชาธิปไตยใหม่เสนอนายสุรทินพิจารณ์ค่ะ

ส่วนพรรคเสมอภาคเสนอนางระดาวันวงศรีวงค่ะ พักพลังเพื่อไทยเสนอสามคนเหมือนกันนะคะ
นายเอกวรพงศ์อำนวยทรัพย์ นายพงศักดิ์พัวพรพงศ์นางสาวประภาตาถาวรเศรษฐ์
ส่วนผู้สมัครสสกทมสามสิบสามเขตของพรรคประชาธิปัตย์วันนี้รวมตัวกันอย่างพร้อมเพรียงเลยที่ลานแม่พระธรณี
ในงานปักธงชัยประชาธิปัตย์นำชัยชนะทั่วกทม มีนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคเป็นแม่ทัพ
แจกธงชัยสัญลักษณ์พรรคเพื่อสู้ศึกเลือกตั้ง วันนี้เรียกว่ามากันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาสุดๆ สามสิบสาม เขตนะคะ
ไปดูภูมิใจไทยกันหน่อยนะคะ นายสุภชัยใจ สมุทรนายทะเบียนพรรค ภูมิใจไทยก็ บอกเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานนี้ พรรคภูมิใจไทยได้
มีการดำเนินคดีเกิดขึ้นแล้วนะ คุณพี่อุ๋ยคิดว่าดำเนินคดีกับใครคะ?

ดำเนินคดีกับคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตค่ะว่าเป็นการละเมิดต่อพัก
แพร่ข่าวเรื่องกัญชาเสรีและรถไฟฟ้าสายสีส้มทำให้เสียหาย
ก็เลยฟ้องละเมิดเรียกค่าเสียหายค่ะฟ้องกับสารแพ่งนะคะ
คำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวแล้วก็ไต่สวนฉุกเฉิน
ห้ามไม่ให้กล่าวหาบิดเบือนพักภูมิใจไทยด้วย
ซึ่งคณะตุลาการพิจารณายกคำร้อง
เพราะอาจจะไปกระทบต่อเสรีภาพการแสดงความคิดเห็นนะคะ
วันนี้พักก็เลยไปยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราว
ห้ามไม่ให้คุณชูวิทย์กระทำการรณรงค์
ไม่ให้ประชาชนเลือกพักในช่วงเลือกตั้ง
ซึ่งสารมีคำสั่งห้ามเฉพาะเรื่องกัญชา
คือเหมือนไม่ให้คุณชูวิทย์พูดถึงเรื่องกัญชา

คือถ้าคุณชูวิทย์จะไปพูดเรื่องกัญชา
จะ มอง ว่าดีไม่ ดีอย่างไร ก็ พูดได้เมื่อวานนี้ และวันนี้ได้มีการไต่สวนไป จน
พูดได้ค่ะยังคงต่อต้านกัญชาได้เหมือนเดิม
แต่ห้ามเอามาโยงหรือว่า จะมาพูดแล้วพาดพิงทำให้
ภูมิใจไทยเขาเสียหายอย่างนี้อันนี้ไม่ได้สารท่านคุ้มครองไว้
ใช่ค่ะซึ่งสารก็มีคำสั่งห้ามออกมาแล้ว

ก็เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนหรือความเสียหายที่อาจจะได้รับ
ส่วนประเด็นเรื่องรถไฟฟ้าสายสีส้ม
ก็เห็นว่าหลังยื่นฟ้องคดีไม่ได้มีการกระทำซ้ำแล้ว
ก็เลยไม่มีคำสั่งคุ้มครองในเรื่องนี้นะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ศาลก็นำหมายห้ามส่งให้คุณชูวิทย์เรียบร้อยแล้ว

เฟซบุ๊กก็มาปั๊บเลยนะคะคุณชูวิทย์โพสต์ข้อความหกโมงเย็นนะคะ
บอกว่า พักภูมิใจไทยร้องศาลให้ปิดปากผมในการต่อต้านกัญชา
ผมขอยืนยันว่าเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของประชาชนในการต่อต้านกัญชาที่ไร้กฎเกณฑ์ควบคุม
แล้วก็มีการโพสต์ต่อในคอมเมนต์ว่าผมไม่อุทธรณ์แต่จะเดินหนักขึ้นเพื่อพิสูจน์ผลร้ายของกัญชา
ศุกร์นี้จะยื่นฟ้องทนายตั้มเวลา เก้าโมงเช้า และ ห้าโมงเย็นจะเดินหน้าต่อต้านกัญชาต่อไปที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ

คือคุณชูวิทย์บอกเลยว่าก็จะยังคงพูดเรื่องกัญชาต่อไปแหละเรื่อง พรรคคงไม่ต้องพูดถึงแล้วก็ได้อืม
เพราะว่าคนคงจะเคยได้ยินกันไปหมดแล้ว

หรือว่าต่างจังหวัดนะคะ ทีนี้อย่างที่บอกว่าหลังจากที่มีการประกาศรับสมัครสสแบบเขตและสสแบบปาร์ตี้ลิสต์
ไปแล้วเมื่อวานกับเมื่อวานซืนนี้นะคะ แต่ละพรรคก็ขึ้นรถแห่หาเสียงกันอย่างคึกคักเลยค่ะ
ส่วนวันนี้พี่ศรีมาแล้ว มาทำอะไร มาร้องกกตนะคะ
ให้เอาผิดพักการเมืองที่เอารถกระบะรถพลิกอัพรถบรรทุกมาดัดแปลงเป็นรถแห่

คือร้องทั้งหัวหน้าพักทั้งแคนดิเดตนายกผู้สมัครสอสอไม่ว่าจะเป็นเผื่อไทย
รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐประชาธิปัตย
ก้าวไกลเสรีรวมไทยพี่แกร้องทุกพรรคนะคะ
เดี๋ยวจะหาว่าพี่แกไม่ยุติธรรมอีก
เป็นความผิดตามพรบจราจรนะคะที่ห้ามยืนโดยสาร
ประกอบพรบว่าด้วยพรรคการเมืองที่กำหนดให้คณะกรรมการบริหารพรรค
มีหน้าที่ควบคุมและกำกับดูแลไม่ให้สมาชิกกระทำการฝ่าฝืนกฎหมาย
แล้วก็เกรงว่าช่วงสงกรานนี้ประชาชนจะเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
ก็ยึดโยงไปถึงสงกรานต์เลยนะ ซึ่งเรื่องนี้กกตว่ายังไงบ้าง
นายแสวงบุญมีเลขาธิการกรกตก็บอกนะคะว่า
อะก็เป็นสิทธิ์ของพี่ศรีทำได้ แต่ถามว่า
แล้วการที่เขายืนบนรถแห่เนี่ยเขาทำได้ไหม
ก็ทำได้เหมือนกันเพราะถือเป็นการแนะนำตัวเอง
และการปราศัยย่อยบนรถหาเสียงรวมถึงเปิดเพลงของพักเนี่ยทำได้ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่รถแห่มีลักษณะเข้าข่ายการแสดงหรื่นเริงมหรสพ
คนบนรถร้องเพลงเต้นหรือทำอะไรเพื่อความบันเทิง
อันนี้จะผิดกฎหมายเลือกตั้งทันทีนะคะ
รวมไปถึงผู้ช่วยหาเสียงด้วยเพราะฉะนั้นต้องแยกให้ชัดเจน
ประกาศนโยบายได้หาเสียงแนะนำตัวได้
แต่จะร้องรำทำเพลงเต้นเปิดเพลงอันนี้ไม่ได้นะคะ
ทีนี้ในข้อเท็จจริงที่คุณศรีสุวรรณจัญญามาร้อง
เดี๋ยวต้องพิจารณาก่อนว่าเข้าองค์ประกอบผิดกฎหมายไหม
รถแห่ อย่างที่บอกมันก็เหมือนป้ายแต่ว่ามันเหมือนกับเป็นภาพเคลื่อนไหวครับ
คนที่จะมีสิทธิ์หาเสียงก็คือหนึ่งก็คือตัวพรรคเอง
ผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งหรือบุคคลหรือสมาชิกพรรค
ช่วยหาเสียงพรรคได้ทุกคนครับ
นั่นหมายความว่าขึ้นไปบนรถแห่ได้ครับ

คือกรกตเขามีการจัดพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ
ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสสสิบสี่พฤษภาคมนี้
เพื่อเป็นการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางการสื่อสาร
เพื่อการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยนะคะ
ครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับ

แล้วก็เรามาชวนคนไทยร่วมกันบริจาค

รายงานผลคะแนนเลือกตั้ง หกหก แบบเรียลไทม์กันหน่อยก็แล้วกันนะครับ
เครือข่ายกว่าห้าสิบองค์กร
นำโดยสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลประเทศไทย

สมาคมฟินเทคประเทศไทย

ผนึกกำลังส่งอาสาสมัครหนึ่งแสนคน
ไปเฝ้าทุกหน่วยเลือกตั้ง เก้าหมื่นห้าพัน หน่วยครบทั้ง สี่ร้อย เขตนะครับทั่วประเทศ
เพื่อรายงานผลคะแนนเลือกตั้ง หกหก แบบเรียลไทม์

มาได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับที่เราเปิดช่องทางตรงนี้นะครับ
เพื่อนำเงินทุนไปใช้เป็นค่าดำเนินงานของอาสาสมัคร
ที่เข้าร่วมโครงการเฝ้าคูหาจับตานับคะแนน
และพัฒนาแพลตฟอร์มผ่านแอปพลิเคชันรายงานผลคะแนนเลือกตั้ง
ยอดบริจาคเข้ามาเบื้องต้นณขณะนี้เนี่ยมีสามแสนกว่าบาท
แต่เป้าหมายในการให้ร่วมบริจาคระดมเงินทุนกันตรงนี้เนี่ย

ใช่ค่ะก็ถ้าใครสนใจเนี่ยติดตามข้อมูลโครงการได้เลย
แล้วก็สามารถร่วมบริจาคทางออนไลน์ได้ย้ำนะคะที่
หรือว่าจะโอนผ่านบัญชีก็ได้ใช่ไหมคะพี่อุ๋ย
ธนาคารเกียรตินาคินพัฒระเลขที่บัญชี
ตามหน้าจอเลยนะฮะ หนึ่งศูนย์ขีดศูนย์ศูนย์ศูนย์ขีดอ่าหนึ่งศูนย์ขีดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์สี่สี่ขีดสอง อ่
ใช่ค่ะ ก็จริงช่วงนี้ต้องบอกว่าทุกคนให้ความสนใจกับการเลือกตั้งจริง
เพราะจะเป็นคือมันหลายคนบอกว่ามันคือทางเลือก
มันคือสิ่งที่เราอยากที่จะให้มันเกิดขึ้นมานานแล้ว นะคะ ครับ
เพราะฉะนั้นทางไทยรัฐเองเราก็มีการผนึกกำลังกันนะคะ

ลุยนำเสนอเนื้อหาเลือกตั้งแบบจัดเต็ม
ข้มข้นแปลกใหม่รู้ใจคนไทยมากที่สุด
ยกทัพทีมงานนำเสนอข่าวที่เข้มข้น

เลือกตั้ง หกหก เริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐนะคะ
และแน่นอนเซอร์ไพรส์ใหญ่ตอกย้ำการ
เป็นสำนักข่าวอันดับหนึ่งของไทยในทุกแพลตฟอร์ม
กับการหวนคืนจอของคุณจอมขวัญเหลาเพชรค่ะ

เดินสายดีเบตเลือกตั้งใหญ่ระดับประเทศเลยนะคะ
และยังเสริมทัพด้วยปรากฏการณ์ใหม่ของคอนเทนต์
ในช่องทางออนไลน์ไทยรัฐทอล์กเลือกตั้งหกหก
รายการสัมภาษณ์แคนดิเดตคนสำคัญ

วิดีโอพอดแคสต์ที่จะชวนคุยเรื่องราว insight การเมืองด้วย
แน่นอนที่สุดไฮไลท์สำคัญคือวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม

ไทยรัฐทีวีได้เตรียมรายการพิเศษถ่ายทอดสด
เกาะคูหาเลือกตั้งหกหกเอาไว้ตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
กับผู้ประกาศข่าวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่หน้าจอไทยรัฐทีวีตอนนี้เลย
แล้วก็จะมีการวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดังด้วยค่ะ
อีกหนึ่งช่องทางสำหรับชาวออนไลน์
สามารถติดตามผลการนับคะแนนแบบเรียลไทม์

รวมถึงอุปกรณ์ทุกรูปแบบนะคะ